คุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้พาไปดูที่ปราจีนบุรีเชื่อว่าหลายคนคงจะเคยเห็นงานก่อสร้างมุงหลังคาหรือว่าใช้แผ่นเมทัลชีทในการมุงหลังคาต่างๆค่ะ
เสร็จแล้วมันมีช่างสองคน คนหนึ่งเนี่ยปีนอยู่บนหลังคาเพื่อที่จะมุงหลังคาอยู่
แต่ปรากฏว่าทำแผ่นเมทัลชีทเนี่ยร่วง ปลิวลงมาหวิดบาดคอช่างที่อยู่ด้านล่างอะค่ะ ไปดูภาพนี้ค่ะ เอา

ใจหายเจอความรุ้นตามไปกัน

ดูสิคุณพี่ช่างเสื้อเทาเขาเป็นหัวหน้าช่างนะ
แล้วก็เดินเดินออกมาแบบนี้กำลังมุงหลังคาหอพักแห่งหนึ่งในพื้นที่ปราจีนบุรีนี่
โอ้โห คือมันหลุดมือไงคะ ครับ
แล้วก็ปลิวลงมาแบบนี้เฉียดหัวไปนิดเดียวค่ะคุณผู้ชม

นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งมีกล้องวงจรปิดของหอพักจับภาพเอาไว้ได้

จังหวะที่หัวหน้าช่างคนเสื้อเทาเดินออกไป
ปรากฏว่ามีช่างที่อยู่บนหลังคาใส่เสื้อเขียว
กำลังมุงหลังคาโดยใช้แผ่นเมทัลชีสแบบนี้แหละ
เสร็จแล้วหล่นค่ะหล่นลงมาหวิดบาดคอ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะในพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ

ทีนี้หลังเกิดเหตุก็เลยมีการพูดคุยกับหัวหน้าผู้รับเหมา
คุณวิโรธสีเหลืองวัยห้าสิบห้าปี

เขาเนี่ยกับลูกน้องกำลังมุงหลังคาอยู่ด้วยแผ่นเมทัลชีสนี่แหละ
ลักษณะคุณผู้ชมคะมันจะเป็นเหมือนแผ่นสังกษีอะค่ะ
ที่จะมีความคมแหลมคมมากนะคะ
แล้วก็กำลังมุงอยู่ปรากฏว่ามีฝนลมกันโชคแรงมาก
ทำให้แผ่นเมทัลชีสเนี่ยหลุดจากมือลูกน้อง
ปลิวลงมาอย่างที่เห็นโชคดีไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
แต่ว่ามีอาการข้อเท้าพลิกนิดหน่อย
เพราะว่าช่วงจังหวะหลบแล้วก็ล้มฟุบลงไปอะค่ะ
ซึ่งตัวของคุณวิโรธเองเขาเชื่อว่าเขารอดได้
เป็นเพราะว่าห้อยเหรียญหลวงพ่อเอียรุ่นที่สี่
ซึ่งเขาก็มีการแขวนคอประจำนี่เลยค่ะ
เหรียญหลวงพ่อเอียซึ่งคุณวิโรจน์บอกว่าเขาปลอดภัย
เพราะว่าแขวนหลวงพ่อเอียนี่แหละ
สุดท้ายแล้วก็ถือว่าได้รับความปลอดภัย
ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรลองไปฟังเสียงเขาดูหน่อยค่ะ
ช่วงนี้ก็ถือว่าหลายพื้นที่ก็มีทั้งฝนฟ้าขนองหรืออะไรต่าง
ใช่ฮะมันอาจจะมีลมแรงอะเนาะ แล้วก็ไอ้แผ่นเมทัลชีตมันเป็นแผ่นรีดสังกะสีผสมอลูมิเนียม ใช่
แล้วตรงขอบนี้มันจะบางเชียบแล้วมันคมไงฮะ ค่ะ